วัยรุ่นเลือดร้อนครับ
ล่าสุดตำรวจก็เข้าไปควบคุมเหตุการณ์

มีไล่แทงปลาระเบิดบางคนโดนลูกหลงครับ

ผู้ชายบางคนเปิดเสื้อให้ดูบาดแผล
เขาบอกว่าโดนแทงนะแต่ว่าแผลมันเป็นแผลถากแบบนี้ฮะ
ตรงบั้นเอวนั่นนะครับจะเป็นรอยเหมือนรอยถลอกครับ

ผู้หญิงสามคนเนี่ยมียังวัยรุ่นสองคน
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุ สี่สิบห้า
ซึ่งผู้ใหญ่คนนี้โดนลูกหลงนะครับ
เพราะว่ารถเสียหลักพุ่งชน
ทั้งหมดนั้นก็ยังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจเนี่ยคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำต่อ

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับเพื่อน

เขาเห็นคนรู้จักนั่งซ้อนท้ายรถมา
พอมาถึงปากซอยเจอกลุ่มคนก่อเหตุ

ซึ่งอยู่อีกฝากหนึ่งของถนนนะครับ
แล้วฝั่งนู้นมองมาที่เพื่อนเขา
เขาก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเองอย่าไปมองมัน
มันมองมาก็ช่างมันเองไม่ต้องไปมองสู้
ฝั่งนู้นครับมีประเด็นมาก่อน
เพราะก่อนหน้านั้นฝาแฝดในกลุ่มคนที่ก่อเหตุ

ไม่ทันไรกลุ่มคนก่อเหตุขี่รถไล่ตามมา

ขี่รถมาตามประชิดใช้มีดแทงเข้ามาที่เขา

และได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด สองถึงสาม ครั้ง
รถล้มเลยตกใจไงสะดุ้งไงครับ
ตำรวจก็กำลังไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติม
ก่อนจะตามตัวผู้ปกครองและผู้ก่อเหตุ

ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ